มาดูเรื่องของคุณศรีสุวรรณ
คือคุณศรีสุวรรณเนี่ยอย่างที่เรารู้ข่าวกันเมื่อวานเนี้ย
หลังจากที่กรมการปกครองเนี่ยมีคำสั่งออกมาว่า
มีการเพิกถอนหรือเรียกง่ายแบบชาวบ้านคือยุบอะ

ก็จะกลายเป็นว่าจากนักร้องมีสังกัด

แล้วเจ้าตัวบอกว่าเดี๋ยวต่อไปนี้ก็ไม่ได้หวั่นนะ

เพราะว่าคนก็รู้จักศรีสุวรรณจัญญาอยู่แล้ว

เห็นบอกว่าทนายรัชพลศิริสาคร
ไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับคุณศรีสุวรรณนะคะ
โอ้เป็นเรื่องขึ้นมาอีกแล้วสำหรับพี่ศรีของเรานะ
นี่แหละค่ะเพราะอะไรทนายรัชพลให้เหตุผลแบบนี้
มองว่าคุณศรีสุวรรณมีการแอบอ้างชื่อสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ซึ่งก็ถูกยุบไปแล้วนะคะซึ่งบุคคลที่อยู่ในสมาคมเหล่านี้
ไม่ได้รู้เรื่องและถูกนายศรีสุวรรณแอบอ้างนำชื่อไปเป็นสมาชิกของสมาคม
และน่าจะเข้าข่ายการปลอมแปลงเอกสารรวมไปถึงอาจมีการลงลายมือชื่อปลอมขึ้นมาด้วยค่ะ
เอกสารในการจัดตั้งสมาคมอาจเป็นการปลอมแปลงขึ้นมาทั้งฉบับ
แล้วนำเอกสารปลอมนี้ไปยื่นขอจัดตั้งสมาคมกับกรมการปกครอง ถือเป็นการแจ้งความเท็จ
ยืนยันว่าตัวผมไม่เคยมีปัญหาส่วนตัวกับคุณศรีสุวรรณมาก่อน
และไม่เคยรู้จักเป็นการส่วนตัวหรือเคยพูดคุยกัน
แต่วันนี้ผมอยากให้ตำรวจตรวจสอบเพราะเห็นว่านายศรีสุวรรณอาจรู้เห็นเป็นใจกับการปลอมแปลงเอกสารทั้งหมด
เพราะในสมาคมไม่เคยเห็นใครนอกจากคุณศรีสุวรรณและคือออกมาเคลื่อนไหวเลย
มีแต่คุณศรีสุวรรณคนเดียวที่ออกมาเคลื่อนไหวก็เลยในฐานะทนายความแนะนำให้บุคคลใด
ก็ตามที่เคยถูกคุณศรีสุวรรณยื่นร้องให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยหรือเอาไปแอบอ้าง
ให้ไปยื่นร้องเลยกับหน่วยงานต่างๆตรวจสอบได้เลยนะคะเจ้าตัวบอกแบบนี้ค่ะ